คุณผู้ชมข่าวนี้โบ๊ะบะมากเลย คนร้ายนี่โบ๊ะบะมาก
คือบุกเดี่ยวไปกระชากสร้อยเจ้าของร้านแล้ววิ่งคุณวราพร
คนร้ายวิ่งวิ่งเฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์มานี่ว่
อ้าว ลืมมอเตอร์ไซค์ แล้วไงอะ โบ๊ะบ้าไหมล่ะ
คนร้ายก็จะกลับมาเอามอเตอร์ไซค์เรียบร้อยสิครับเจ้าของร้านกับพวกล็อกอยู่แล้ว
รอล็อกอยู่แล้วกล้องวงจรปิดนะฮะจับภาพผู้ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ต
กางเกงสมกางเกงขายาวสีดำมีหน้ากากอนามัยนี่คือผู้ก่อเหตุฮะ
เดินเข้ามาในร้านอาหารอยู่หมู่เจ็ดนะครับ
ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีไปแล้ว

นะฮะทำทีก็ไปสั่งอาหารเจ้าของร้านเดินไปหยิบจานที่เคาน์เตอร์
ผู้ชายคนนั้นไปประชิดด้านหลังกระชากสร้อยแล้ววิ่งจู๊ดไปเลย
คนร้ายมันวิ่งไประหว่างวิ่งเฮ้ยเอามอไซค์มานี่หว่า
นะครับจอดไว้หน้าร้านก็วิ่งกลับมาเอารถแต่ครั้งนี้จะเหลือหรือครับ
ก็ประสานให้ตำรวจเอามารับตัวไปดำเนินคดีซะ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่ร้านเกิดเหตุชื่อครัวป้าแดงนะ
นายวีรพงศ์อินทบำรุงเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
โอ้โหตอนเกาะตอนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
มาสั่งผัดกะเพราไข่ดาวนะพี่ นะครับ อ่า
ผมก็ไปหยิบจานจะตักข้าวคนร้ายมาประกบ
แล้วก็ชากสร้อยไปเลยครับแล้ววิ่งหนีไป

มาข้างหลัง แล้วก็ หยอกกับหมาแป๊บนึงแล้วก็ เดินเข้ามาข้างหลังผมแล้วก็กระชากสร้อยแล้วก็กระโดดข้ามโต๊ะโต๊ะแกงไปเลยผมก็วิ่งไล่
ตามไปในตลาดแล้วเขาก็วิ่ง วิ่งกลับมาจะมาเอารถ เขาจอดมอไซค์ทิ้งไว้ มาคนเดียว อ๋อคือเขาจอดมอไซค์ทิ้ง มากี่คนนะ
เขาจอดมอเตอร์ไซค์ แต่แต่สตาร์ทเครื่องรถไว้นะ แล้วก็ผมไล่ไปถึงเขาก็ วิ่งย้อนกลับมาเอารถถึงก็แฟนผม ครับ
ยังไงก็ตามเจ้าของร้านเขาก็ฝากเตือนไปอุทาหรณ์นะครับ

เพราะว่ามิจฉาชีพไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนครับในปัจจุบันนี้ครับ